มาดูใบเฟิร์นกันดีกว่า คุณคะใบเฟิร์นใบเฟิร์นคนไหน

ใช่เลยคนข้างรักข้างรักมากนะคะ
เขาบอกว่าโลกเป็นสีชมพูเลยทีเดียวสำหรับน้องใบเฟิร์นแล้วก็น้องนายนภัส
เขาบอกว่าความพัฒนาของสองคนนี้ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อย
ก็จะมีแบบเขาเรียกว่ามีนิยามแทนเรียกกันอ่าพี่นายก็เรียก น้องใบคะ

เดี๋ยวนี้เรียกน้องใบเหรอคะ อ๋อเรียกใบ ใบคะ อ่าน้องเฟิร์นเขาบอก

ส่วนทางด้านของน้องเฟิร์นเขาก็เรียกนายบ้าง หรือเรียกว่านายคะบ้าง อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ อื มหวาน อืม ไปฟังเสียงเอาจริงๆว่านายปกติส่วนใหญ่
นะนายจะหลังๆนายจะเรียกคนว่าไบคะ
ไม่ค่อยคุ้นค่ะคนจริงอย่างเราก็เลยตอบไปว่าขา
ก็เรียกนายบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็นายคะมีบ้าง
ค่ะจะดูแปลกสักหน่อยทุกคนอาจจะยังไม่ชิน
คือมันมีทั้งแบบ part ที่เราคุยกันหวานขึ้นหรือ part ที่เราก็ยังแกล้งกันกวน
ประสาทกันเหมือนเดิมคือมันมีแบบมันก็ยังคงอยู่อะค่ะ
อืมนั่นแหละ

แต่หนูอยากรู้ว่าผู้ชายที่เคยเรียกแม่หวานที่สุด

มาทุกนายบ้า ไม่มี เบบีอะไรอย่างเงี้ยพี่มดที่รัก

แรงมาก ก็จะ
ก็มีแบบว่าเป็นบางคนแบบว่ามากันแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
แต่พอเขามาเรียกเราแล้วเราก็มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ

อืม ไม่น่ารัก
เหรอเองจี้ ว่ามันน่ารักที่สุดเลยนะ น่ารัก

หมาคือด็อก เขารู้ว่าใช่

อ่าแล้วเสียงของเขามันเหมาะสมกับคำนี้จริงๆ
มันจะมีความแบบเบอร์สองเบอร์สามไหมคะเสียง

ไม่คุย หรอ อ๋อ ทำไมคนที่ใกล้ ชิดที่สุดเราจะต้องแบบว่าดูแบบแข็งแกร่งล่ะ อะไรวะ ทำไร เอิญ
ทำไมเราต้อง อ๋อทำไมอะ ห้าว รู้อะ
พี่มดสายห้าวอย่างนี้เหรอคะ

แองจี้จริงไหมตอบสิ

เพื่อแองจี้โดยเฉพาะเธอตอบกล้องนี้ ไม่หนูยัง

ฉันอีกปล่อยฉันกินข้าวจัดไฟเองค่ะ
ก็ไม่ถามพี่ถาม นี่ดูสินวลเนียนกว่าเดิมอีก

ล้วนที่ผ่านมาน่ะ ข่าวใส่
ไข่สดใหม่ให้เยอะ